แฟนบอลจากไทยบางส่วนเดินทางไปที่นั่นนะครับ
เพื่อไปรวมตัวกับแฟนบอลที่อยู่ที่อีรานซึ่งก็มีจำนวนไม่ได้มากนัก
แต่ว่าเราก็ส่งเสียงเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจ
นักเตะไทยจะแพ้ก็ตามติดตามได้จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
ในวันที่ทีมชาติไทยผิดหวังต้องล้มลงจากความพ่ายแพ้
หากแต่ยังมีกองเชียร์ทีมชาติไทยที่พร้อมให้กำลังใจอยู่เสมอ
แม้ว่าเกมล่าสุดทัพช้างศึกจะเป็นฝ่ายพ่ายอิรักในกรุงเตฮารานไปถึงศูนย์ต่อสี่
เชียร์ไทย สองร้อยห้าสิบ ชีวิตออกเดินทางมาเชียร์ทัพช้างศึก
ด้วยความเต็มใจที่จะให้กำลังใจไม่ว่าทีมจะชนะหรือแพ้
เราจะร่วมทีมกับสถานทูตแล้วก็กองเชียร์ไทยของที่นี่นะครับ
เพื่อเชียร์ให้เต็มที่ครับ เชียร์เป็นเพลงเดียวกัน เชียร์เป็นหนึ่งเดียวนะครับ
เราสู้เต็มที่ครับ พวกเราสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้
จากนี้นับเป็นโอกาสที่ดีของหญิงไทยในกรุงเตฮารานที่ได้มีโอกาสชมฟุตบอลถึงสนามแข่งขัน
หลังฝ่ายจัดการแข่งขันอนุญาตเป็นกรณีพิเศษทำให้พวกเขาปราบปลื้มใจ
ก็รู้สึกว่าภูมิใจกันเนอะ
ที่ว่าเขาอนุญาตให้พวกเราเข้ามา
เชียร์ทีมชาติไทยของประเทศของเรานะคะ
ก็ดีใจก็มาร่วมใจกันร่วมเชียร์นะคะ
พร้อมกัน ก็ความรู้สึก แพ้คือแพ้ครับ วันนี้เราสู้เขาไม่ได้
วันหน้าเราสู้เขาได้เรื่องอะไรต่างๆที่ไม่เป็นใจต้องผ่านไปครับ
Support สนับสนุนผู้เล่นสนับสนุนโค้ชสนับสนุนทุกๆคน
เชียร์ให้เต็มที่นักเตะก็สู้เต็มที่
เราต้องมาบ่อยๆครับแล้วเราจะผ่านเรื่องพวกนี้ไปได้

แต่พวกเขาก็ยังคงมีผู้เล่นคนที่ สิบสอง ครับ
วันนี้แพ้ครับแต่ว่าเราก็ยังคงต้องเชียร์
และให้กำลังใจทัพช้างศึกกันต่อไป
เพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เป็นอยู่ในขณะนี้ครับ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากกรุงเตหะรานประเทศอิหร่านครับ